ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นั่นเอง วันนี้เราจะมาซึมซับพลังในการทำงานของผู้ว่าท่านนี้กับนโยบายต่างๆและสิ่งที่จะทำเพื่อพี่น้องคนกรุงนะฮะให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนดังนั้นคุณผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนและติดตามชมทั้งรายการของเราด้วยนะฮะส่วนวันนี้ใครที่มีคำถามอยากฝากถึงผู้ว่าหรืออยากแสดงความคิดเห็นใน
สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะฮะผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าท่านที่ชมอยู่หน้าจอเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลยส่วนคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางแฟนเพจ Facebook กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์หรือว่าทางช่องทางต่างๆของไทยรัฐนะฮะทางโซเชียลต่างๆนี่นะครับก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นมาได้นะฮะเพราะเราจะมีการแนบลิงก์แล้วก็เปิดช่อง
นต์ให้ท่านแสดงความคิดเห็นทุกความคิดเห็นเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากรุงเทพมหานครทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญท่านจะได้ร่วมลุ้นรับของที่ระลึกจากกรุงเทพมหานครเป็นกระเป๋าผ้าดีไซน์เก๋ๆเท่ๆให้คุณผู้ชมได้ร่วมในการแสดงพลังรักโลกแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว
ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์กันเลยนะฮะ
หลังจากเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับทั่วทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานครต่างคึกคักไปด้วยการหาเสียงจากผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเพื่อเข้ามาบริหารกรุงเทพมหานครสู่การเป็นมหานครแห่งเอเชียและตอนนี้ครับกรุงเทพมหานครก็ได้ผู้ว่าราชการกรุงเทพ
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะยังไม่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากกกต.
แต่คุณชัดชาติเองก็ยังคงลงพื้นที่
ทำงานทำงานทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ

ต่างยกย่องให้เขาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี

และอนาคตของคนกรุงเทพมหานคร

ติดตามได้กับเปิดนโยบายผู้ว่ากทมชัชชาติสิทธิพันธ์
คุณผู้ชมฮะแล้วเราก็ถึงเวลาที่เราจะมาซึมซับพลังของบุคคลคนนี้แล้วนะฮะ
ซึ่งแน่นอนท่านอยู่ในตำแหน่งไหนท่านก็จะได้ฉายาว่า
เป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
และคราวนี้ท่านมาอยู่ในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ท่านก็จะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเช่นเดียวกันนะฮะ
ผมอยู่กับผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์สวัสดี

วันนี้รายการของเราโชคดีมากนะฮะที่ผมเนี่ยไม่ต้องวิ่งสัมภาษณ์ท่าน

ไหม ไม่งั้นต้อง ไม่งั้นต้องเป็นแบบฟิตหน่อยนะฮะนี่ วิ่งเนี่ยเสาชิงช้าครับ
ท่านลงพื้นที่ตลอดเวลาแล้วนักข่าวทีนี้ต้องวิ่งตามท่านตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะ
ท่านมาในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนคนกรุง
ท่านมองภาพอนาคตของกรุงเทพมหานครจากนี้ยังไงบ้างครับ?
ผมคิดว่าจริงแล้วถามว่าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครคืออะไร
ผมว่าจริงแล้วหน้าที่หลักๆเรามีสามเรื่องครับ ครับ
ว่าเรื่องแรกคือเรื่องคุณภาพชีวิตของคน
ใช่ไหมผมว่าจริงแล้วเราเห็นเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห
เรื่องน้ำเสียเรื่องขยะ ทางเดินเท้าความปลอดภัย ครับ
เรื่องที่สองคือการเพิ่มประสิทธิภาพของเมือง
คือการให้บริการที่สะดวกรวดเร็ว

อันที่สามคือการเพิ่มโอกาสให้คนเมือง

การกระตุ้นเศรษฐกิจการจัดเทศกาลการหาอัตลักษณ์

ก็คือคุณภาพชีวิตเพิ่มประสิทธิภาพของเมือง

อันนี้คือหน้าที่หลักผมเชื่อว่าการที่เราทำหน้าที่เนี่ยสามเรื่องนี้จะดีขึ้นในทุกด้าน ครับ
กรุงเทพยังต้องเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน
ใช่ มันมันไม่ยากนะที่จะทำกรุงเทพให้เมืองน่าอยู่สำหรับบางคน
แล้วก็แต่ละคนก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกัน
ครับ เพราะว่าเราจะมีคนในแต่ละพื้นที่ แต่ละอายุแต่ละอาชีพก็จะมีโจทย์ที่หลากหลายครับ ครับ
แต่ทีนี้หลายคนเนี่ยมีความหวังจากท่านผู้ว่าชัชชาติที่เข้ามาตอนนี้ เห็นความแข็งแกร่งของท่าน
ท่านอยากจะบอกอะไรถึงคนกรุงก่อนเลยในการที่จะส่งพลังไปถึงคนกรุงก่อน
ว่าจริงแล้วกรมทำหน้าที่เต็มที่ครับ ผมว่าเรามีแผนดำเนินการชัดเจน แผนปฏิบัติการที่ละเอียดครับ
หกข้อแล้วตอนนี้เพิ่มจากสองร้อยสิบสี่ สองร้อยสิบหกเรื่องนี้เราทำเต็มที่
แต่เดียวกันผมเชื่อว่ากทมจะไม่สามารถพัฒนาได้เต็มที่
ถ้าเราไม่รับความร่วมมือ จากคนกทมด้วย ครับ
เพราะว่าจริงแล้วเมืองคืออะไรเมืองไม่ใช่ตึกรามบ้านช่องนะ
เมืองคือคน คนเนี่ยคือเมืองที่มันมันพัฒนาไปด้วยกัน
นั่นก็เราทำเต็มที่ครับสถานการณ์ก็ขอให้พวกเราเดินไปด้วยกัน
ช่วยกันคนละมือคนละไม้ แล้วก็ผมว่าถ้าเรามีความร่วมมือกัน
ผมเห็นในเจ็ดวันที่ผ่านมานะผมเห็นความหวัง มหาศาลเลย ครับอ่าฮะ
ตื่นเต้นอยากจะมีส่วนร่วม เช่นอย่างมีงานดนตรีในสวน
เป็นมิติใหม่ที่มีคนเสนอตัวมาเล่น แล้วเราคุยกับอาจารย์สุกรี ที่ที่มหิดล อ่าฮะ ครับ
ท่านก็เสนอเอาวงจากเกษตรศาสตร์มาร่วม แล้วก็มีคุณหมอท่านหนึ่งก็มีทีมที่ทำดนตรีแจ๊ส ครับ
แล้วก็เสนอตัวว่าจะมาเล่นดนตรีให้คนฟัง อันนี้คือความสวยงามที่ว่ามันไม่ใช่มาจากกทม ครับ
เราเป็นแค่ผู้อำนวยความสะดวก แต่เนื้อหาเนี่ย คนกรุงเทพเป็นคนทำมาใส่เข้ามา
ครับผมว่านี่คือพลังที่เกิดขึ้นไงว่าจริงแล้วกทมเราพร้อมจะเป็นผู้อำนวยความสะดวก
แล้วกันถ้าเกิดมีพลังจากประชาชนมาร่วมเนี่ยผมเห็นว่าเมืองที่มันเปลี่ยนรูปสร้างความหวังสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มได้เลย
มันมีรอยยิ้มมันมีสายตาที่ เปล่งประกายของคนกรุง นะท่านนะก็ นำมาจากท่านนี่แหละ ใช่ ครับใช่ครับ
เรามีมาตรการควบคุมโรคให้ แต่เนื้อหาความสนุกอะไรต่างๆเนี่ยมาจากประชาชนมาจากคนกรุงเทพ ที่เป็นส่วนร่วมในการสร้างเนื้อหา ครับ ครับ
ท่านผู้ว่าชัชชาติพูดถึงเรื่องของนโยบายเมื่อสักครู่นี้จาก สองร้อยสิบสี่ เป็น สองร้อยสิบ

ท่านผู้ว่าอธิบายให้ชาวกรุงเทพมาก่อนให้ฟังกันที

คือว่าเราอยากจะให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน

แต่ว่าพอเรามาคิดปุ๊บเราก็ไปดูตัวชี้วัดของต่างประเทศอะ
แต่เราก็ทอนมาเป็นของกรุงเทพ

ก็เริ่มจากเรื่องความปลอดภัย สุขภาพ สิ่งแวดล้อม การเรียน ครับ
บริหารจัดการที่อยู่ตรงกลาง การเดินทาง
โครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจและการสร้างสรรค์

ที่เป็นเหมือนกับเป็นนโยบายหลักที่ทอนมาจากเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน
ดังนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำให้มันเก้าด้านเก้าดีได้อย่างไร

ตอนแรกออกมามา สองร้อยสิบสี่ ตอนนี้เพิ่มเป็นสองร้อย ครับ
สิบหก แล้ว เพราะว่าผมบอกว่าแผนเนี่ยมันไม่ใช่แผนที่เป็นศิลาจารึกอะ อ่าฮะ ครับ

ที่มันสามารถเพิ่มได้ตามความต้องการที่เราเจอ

ใช่ อย่างตอนนี้นาทีนี้เนี่ย เรากำลังประชุมกับเครือข่ายผู้พิการครับ

ถ้าท่านมีแผนอะไรที่ต้องการเนี่ยบอกมาเลย ว่าเราสามารถเพิ่ม อือฮึ

ข้อเราเนี่ยกทมเอาไปศึกษาละ เจ้าที่ ครับ

อย่างเรื่องแจกผ้าอนามัยให้เด็กเนี่ยบางเขตเริ่มทำเลย ที่เรา ครับ อือฮึ

เราก็จะพยายามทำงานเพราะว่าเสาร์ที่ถ้าหยุดก็คือสองส่วนเจ็ดแล้ว
สองในเจ็ดของเวลาที่มีนะผมมีเวลาจำกัด

แต่ว่าทีมบริหารอาจจะพยายามลุยหน่อย
คนไหนที่เกี่ยวข้องก็มาเจอกันวันหยุดบ้าง
เพื่อให้ทำกรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน ครับ

ผมว่าเรื่องรถไฟสายสีเขียวก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ

ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก

ว่าต้องพยายามลดค่าใช้จ่ายของ
ประชาชนให้มากที่สุดคิดถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจน่ะ
เช่นผมว่าเรื่องการพยายามให้ชีวิตกลับมาสู่ปกติ

เพื่อให้ผมว่านักท่องเที่ยวกลับมาเศรษฐกิจ

สามว่าคือเรื่องความปลอดภัย
เราจะเห็นกรณีที่แบบรถชน ทางม้าลาย ใช่

คุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราไปด้วยนะครับ
ก็สามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นดี
กับเรื่องราวในรายการของเราเข้ามานะครับ
และที่สำคัญท่านจะได้ร่วมรับของที่ระลึกจากกรุงเทพมหานคร
เป็นกระเป๋าผ้าดีไซน์เก๋เท่แบบนี้
รักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยกันนะครับ
เพียงแค่คุณผู้ชมที่รับชมรายการผ่านไทยรัฐทีวีของเรา
จากนั้นท่านร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ
ความคิดเห็นของท่านเหล่านี้จะเป็นประโยชน์
ต่อการพัฒนากรุงเทพมหานครต่อไปนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะติดตามได้ว่าท่านนั้นเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า
ท้ายรายการตรวจสอบรายชื่อกันนะครับ

เทพนะฮะโอ้โหยังคงแข็งแกร่งอยู่กับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
ในช่วงที่แล้วเราพูดคุยกันถึงเรื่องของนโยบายต่าง

แล้วก็ที่สำคัญเรียกว่าเป็น เก้า มิติ เก้า ดี
ที่ทำให้กรุงเทพรวมถึง หนึ่ง ปีแรกที่จะทำอะไรบ้างนะครับ
คราวนี้เรามาพูดถึงการทำงานต่อไป
ที่บอกว่าอาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณ
แต่ใช้พลังและความแข็งแกร่งในการทำงานฮะ
เท่าที่ฟังผู้ว่ามาก็คือเรื่องของการ

อันนี้อาจจะไม่ต้องคิดถึงงบประมาณอะไรต่างมา
แต่สิ่งที่ทำได้เลยมันคือการใช้พลังและบูรณาการ

เราอาจจะไม่ต้องใช้งบประมาณมากนะ

ก่อนวัยเรียนเยอะช่วงที่มีการพัฒนาสูง

เพิ่มค่าอาหารเพิ่มครูที่ดูแลเด็ก
แต่ว่าผลมันได้เยอะเพราะว่าเด็กพัฒนาการเยอะ

ให้การเด็กเข้าสู่ปฐมสู่มัธยก

อย่างผมว่าผมบอกปลูกต้นไม้ล้านต้นเนี่ย อ่าฮะ

กทมมีงบประมาณปีหนึ่งแปดหมื่นล้าน
บวกรัฐบาลกลางให้มา สองหมื่น ก็เป็นแสนล้าน ครับ

ยามกรแฝงด้วยก็ เจ็ดแปด ล้านนะนะ งั้นอันนี้เราต้องใช้งบประมาณอย่างฉลาด ก็ ครับ
เรื่องของปัญหาเส้นเลือดฝอยนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะดังนั้นปัญหาเส้นเลือดฝอยเหล่านี้
ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยต้องลงพื้นที่ เพื่อให้ไปเจอปัญหาเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้จริง ครับ
ใช่ครับ ท่านผู้ว่าเนี่ยลงปุ๊บไปปั๊บตัดสินใจทันทีลงทันทีเลย ครับ ครับ
ลงพื้นที่ทันทีแบบนี้ได้เห็นอะไรที่เป็นการสะท้อนความจริงบ้างท่าน
แทนผอเขต แทนคนอื่นหรือเปล่า ครับ
หรือว่าไปทำงานเล็กๆซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับผู้ว่าหรือเปล่า

ไอ้การลงพื้นที่หรือว่าผมลงไปดูการซ่อมถนนเนี่ย ครับ
มันไม่ใช่การแก้ปัญหาณจุดนี้จุดเดียว
กรรมการส่งสัญญาณให้ทั้งกทมทุกเจ้าที่ทุกหน่วยว่า

ถ้าผมลงมาจุดนี้หมายว่าทุกจุดต้องได้รับการแก้ไข

แต่ว่านี่คือส่งสัญญาณว่าเฮ้ยคุณต้องเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง
โจทย์ที่ผมลงเนี่ย ไม่ใช่เพราะจุดนี้ครับ

เดี๋ยวเจอกันอีก
เงี้ยนั่นหมายว่าอันนี้คือส่งสัญญาณว่าเฮ้ยเราต้องการให้คุณเนี่ยหันหลังให้ผม แต่หันหน้าให้ประชาชน ครับ
เพราะว่ามันต้องลงละเอียดไงมันเป็นงานยากนะมันต้องลงละเอียดแล้วมันต้อง
อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ทำโดยสวทชนะครับทำไว้นานแล้วมีหลายหน่วยงานใช้
แล้วก็ มาเริ่มใช้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งกันนะครับ เราขอเขามาใช้ครับครับ
ช่วงนั้นมันก็มีคนมาแจ้งว่าสักพันสองสองพันเคส
แล้วพอช่วงหาเสียงเราก็ปิดเพราะว่าเดี๋ยวมันผิดกฎหมายเลือกตั้งครับ

เราก็ทยอยไล่มันก็ล่มไปเลย
ตอนนี้มีคนแจ้งเรื่องเข้ามาหมื่นหมื่นรายการ

แล้วผมว่าอันนี้มันคือการให้พลังกับประชาชน
มันจะดีกว่าแบบเดิมที่โทรมาแจ้งเหตุใช่ไหม
แต่เนี่ยพอเราขึ้นจอปุ๊บเห็นเลยว่าเขตนี้สมมติเขตจตุจักรตอนนี้ร้องเรียนมากสุดกับจตุจักรมีเรื่องกี่เรื่อง ขยะที่ไหนแล้วก็เห็นแผนที่เลยครับอ๋อ
รวบรวมเป็นสถิติเป็นข้อมูลได้ชัดเจนเหมือนกัน
ทำหรือยังแล้วก็มีรูปคือ เวลาเราบอกให้เขาแจ้งเนี่ยเขาถ่ายรูปแชะ ครับ อ่
ส่งเข้ามาก็จะมีพิกัด จีพี เอส มีรูป มีเวลาและมีเนื้อหา แล้วถ้า ครับครับ

ประชาชนมีอำนาจทุกวันที่จะแจ้งเหตุ
ครับยิ่งโซเชียลมันเข้าถึงง่ายด้วย ใช่

ครับ งั้นเราสามารถเปลี่ยนพลังได้โดยไม่ต้องใช้เงินไง
ก็พลังของคนกรุงในการที่จะร้องเรียนหรือว่าสอบถามเข้ามา

ถึงจะเห็นผลอันนี้แก้ไขให้ประชาชนไปส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งนะผมว่าเท่าที่ดูแปดร้อยกว่าเรื่องแล้ว

จริงแล้วมันมันลดขั้นตอนการสั่งงานเลยตามปกติใช่ไหมอ้าวส่งให้ผู้ว่าผู้ว่าแทงปลัดปลัดแทงรองปลัด ลงไปถึงสำนักโอ้โห งั้นนี้ก็เจ็ดวันแล้วใช่ไหมครับครับ ครับ
มันก็ทำให้เขตเห็นเลย แ ก้ได้เลย ไม่ต้องมาผ่านวงจร อืมครับ
ชการ ก็เนี่ยขยะ ครับส่วนใหญ่ที่แจ้งเข้ามาตอนนี้เป็นเป็นเรื่องอะไร
ฟุตบาทรถติดน้ำท่วม ซึ่งเป็นปัญหาเส้นเลือดฝอยครับ ครับ
จริงทุกปัญหาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเล็กๆน้อยๆแล้วนะ เป็นปัญหาที่ต้องใส่ใจทุกครับ

มันเยอะหมดเลยแต่ว่ามันซ้ำก็มาจากการไม่ลอกท่อ

สุดท้ายมันจะเอาไปซ้ำๆกัน

เช่นถ้าเกิดอยู่ชานเมืองรถขยะไม่พอ

คุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราไปด้วยนะครับ

ความคิดเห็นดีกับเรื่องราว
ในรายการของเราเข้ามานะครับและที่สำคัญท่านจะได้ร่วมรับของ
ที่ระลึกจากกรุงเทพมหานครเป็นกระเป๋าผ้าดีไซน์เก๋ๆเท่ๆแบบนี้
รักโลกรักสิ่งแวดล้อมด้วยกันนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมที่รับชมรายการ
ไทยรัฐทีวีของเราหมายเลขสามสิบสองเนี่ย
ความคิดเห็นของท่านเหล่านี้แหละฮะจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากรุงเทพมหานครต่อไปนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะติดตามได้ว่าท่านนั้นเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า
ท้ายรายการตรวจสอบรายชื่อกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะรายการของเราวันนี้อยู่กับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร

แน่นอนว่ากรุงเทพมหานครมีปัญหาเยอะมาก
ต้องมาดูว่าท่านผู้ว่าจะบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหายิบย่อยอย่างไร
ถามท่านผู้ว่ากันต่อถึงปัญหาต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
ผู้ว่านอกจากพลังจากผู้ว่าแล้วพลังจากเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร

ท่านอยากจะบอกอะไรถึงประชาชนว่าตอนนี้ทางกรุงเทพมหานคร
เราพร้อมทำงานให้กับประชาชนเต็มที่
พร้อมเต็มที่ครับผมเชื่อว่าข้าราชการกรุงเทพแล้วก็ลูกจ้างเนี่ย
แปดหมื่นคนเนี่ยเป็นคนเก่งคนดีคนมี พลังเยอะมากเลยนะครับ
ผมคิดว่าเขาต้องการแค่ทิศทาง แล้วก็ผู้นำที่สามารถนำเขาได้ ครับ
ที่จะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขาแล้วผมคิดว่าเราก็พร้อมในจุดนี้นะฮะ ผ
ว่าเราเจอพนักงานเยอะแยะแล้วเราไปเจอพนักงานที่แบบกวาดถนนเนี่ย
เราก็ไปให้กำลังใจคุยกับเขาถามปัญหาเขาอะไรเงี้ย
ผมว่าเขาต้องการคนที่มาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา

เพราะว่าผมก็เชื่อว่าข้าราชการลูกจ้างกทมก็มีความโชคดีกว่าประชาชนอีกจำนวนมากนะ ครับ
ว่าอย่างน้อยเรามีเงินเดือนเรามีสวัสดิการ
ที่ประชาชนจำนวนมากเนี่ยเดือดร้อนเงินเดือนไม่มี
ก็ต้องฝากบอกว่าพวกเราก็ต้องเต็มที่ครับ
ก็ต้องบริการประชาชนให้เต็มร้อย
แล้วถ้าเกิดมีข้ออย่างไรก็บอกมาได้เราจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น
การจัดสรรเวลาของท่านเองแล้วก็ทีมงานในการทำงานให้ชาวกรุงเทพเนี่ย

ก็เหมือนเดิมคือผมจะตื่นเช้า ผมเป็นคนนอนเร็ว ครับ

แล้วก็ออกไปเจอคนบ้างทำงานนโยบายบ้าง
ครับ อย่างที่ท่านบอกตั้งแต่แรกเนาะเจ็ดวันสำคัญหมด ใช่เจอสำคัญหมด

ก็ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าหน่อย ครับครับ
ดังนั้นถามต่อเลยฮะสี่ปีจากนี้ไป
การเดินหน้าของท่านผู้ว่าชัชชาติในการบริหารกรุงเทพมหานคร
คิดว่ากรุงเทพมหานครจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร

ผมว่าเราผมว่าข้อดีคือเรามีแผนชัดเจนไง สองร้อย ครับ

ผมว่าเมืองโปร่งใสขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้น

ทางเลือกในการขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพขึ้น
น้ำเสียดีขึ้น แล้วก็ต้องเรียนว่า สองร้อยสิบหก เรื่องที่เราวางไว้แล้วจะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะตอบโจทย์ของเรา ครับ
แล้วผมว่าความก้าวหน้าก็คือจากไอ้แผนที่เราทำเนี่ยครับก็มั่นใจว่าจะ
แล้วผมว่ากรุงเทพมีสิ่งดีๆมากมายเลยครับที่มีค่า
แล้วผมว่าหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นพลังของการร่วมใจกัน
ก็ขอให้พวกเราเดินไปด้วยกันครับ อย่าปล่อยผมเดินคนเดียวนะครับ
แล้วเราเดินไปด้วยกันผมว่าแต่ละคนทำบทบาทของตัวเองกรทมทำของตัวเองให้เต็มที่
สุดท้ายมันจะเป็นภาคต่อที่มีพลัง แล้วก็เปลี่ยนเมืองได้อย่างแน่นอน ผมมั่นใจครับ ครับ ครับ
ฟังท่านผู้ว่าชัชชาติแล้ว โอ้โห รู้สึกฮึกเหิมนะ สายตาเนี่ยเปล่งประกายจริงๆ ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิ พันธ์ ครับโอ้โหตรงนี้นะ ชนกับชนกับคุณผู้ชมด้วยสิท่าน มา ชมมาละชม ส่ง อ่า
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ในการออกรายการในครั้งนี้
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณ ครับขอบพระคุณนะครับ
คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่
จะมีพลังที่ฮึกเหิมนะฮะในการที่จะร่วมพัฒนากรุงเทพมหานครไปด้วยกัน
หลังจากที่ได้ฟังแนวทางการทำงานของท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์
แล้วก็ยังได้นี่ประสานหมัดชนหมัดกับท่านแล้วนะครับ
พลังเหล่านี้จะเป็นพลังที่สำคัญในการที่ท่านจะเป็นส่วนหนึ่ง
การร่วมพัฒนากรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนนะครับ
ส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการแสดงความคิดเห็นเข้ามาในรายการนะฮะ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ
และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือเข้าไปที่แฟนเพจของกรุงเทพมหานคร

จะมีการแนบลิงก์และเปิดช่องคอมเมนต์

ทุกความคิดเห็นนำไปสู่การพัฒนากรุงเทพมหานครด้วยกันนะครับ
แล้วก็แน่นอนทุกความคิดเห็นนั้น
จะได้ร่วมในการลุ้นรับของที่ระลึกจากกรุงเทพมหานคร
เป็นกระเป๋าผ้าดีไซน์เก๋เท่
ร่วมรักสิ่งแวดล้อมรักโลกของเรา
ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมเลยครับสวัสดีครับ